คดีหนึ่งนี่ก็ต้องหาหลักฐานต่างหาร่องรอยต่างหาสิ่งที่อาจจะต้องคลี่คลายคดีอยู่เหมือนกัน
แม่น้ำเหมือนกันแม่น้ำปิงแต่ที่กำแพงเพชรนะฮะเราตามเรื่องนี้กันมาสองวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีที่มีชาวบ้านที่ไปหาปลาในพื้นที่แม่น้ำปิงที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วเขาก็ไปเจอกระเป๋า เดินทางสีดำแล้วก็มีศพยัดไว้ข้างในก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ค่ะ
เดี๋ยวกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่เจ้าหน้าที่ได้มา
นายหวางจานอายุสามสิบปีเป็นชาวจีนนะครับ ถูกยัดใส่กระเป๋าแล้วกระเป๋าเนี่ยลอยไปติดเกาะกลางแม่น้ำปิง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรมีพยานบอกว่าเห็นรถตู้อันผาดสีดำ
มาจอดที่สะพานลานดอกไม้นะฮะแถวนั้นมีสะพานชื่อสะพานลานดอกไม้อยู่
แล้วมีผู้ชายสองคนมาทิ้งกระเป๋าลงแม่น้ำ กระเป๋าก็ลอยไปเกย
หาดทรายกลางแม่น้ำนะฮะที่มันเป็นลักษณะเกาะกลางอยู่น้ำมันแห้งน้ำมันลดนะฮะ
ชาวบ้านไปหาปลาเจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
แล้วเขามีแฟนสาวชื่อนางซูบิงอายุยี่สิบเก้ามาจากจีนนะครับ
มาไทยเนี่ยหลายครั้งและครั้งล่าสุดเข้ามาคือสิบสองกุมภาพันธ์นะ
แล้วก็หายตัวไปทั้งคู่แต่ตอนนี้เจอศพคนเดียวคือนายหวางจาน
นางซูบิงยังไม่รู้อยู่ไหน แต่มีชาวบ้านบอกว่า
จากจุดที่รถตู้เอาผาดสีดำคันนี้ขับมาเนี่ยนะมันมีการทิ้งกระเป๋าเนี่ยอยู่หลายครั้ง
ไม่ใช่แค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องไล่ขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในการหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมในวันนี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ตำรวจไล่ไปถึงนู่นด้วยนะครับที่จังหวัดตากด้วยนะฮะที่อำเภอแม่สอด
เพราะว่ามีหลักฐานที่เห็นว่ารถคันนี้พอมาหย่อนกระเป๋าลงที่สะพานลานดอกไม้
ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรแล้วมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตาก
กู้ภัยแล้วก็ตำรวจวันนี้ได้ค้นหาเอาเรือท้องแบนล่องไปตามพื้นที่
บริเวณที่คาดว่าจะเป็นจุดสำคัญต่างมีชุดประดาน้ำด้วยนะฮะ
งมใต้น้ำด้วยแล้วก็ไล่ตามจุดที่รถตู้คันนี้ขับมา
นี่คือภาพวันนี้นะฮะ ลงไปหาหลักฐานต่างนะครับ
เพราะว่านางซูบิงอายุยี่สิบเก้าแฟนสาวของนายหวางจาน
อายุสามสิบที่เป็นศพในกระเป๋ายังหาไม่เจอ
ก็เลยคาดว่าหรือว่าจะเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า นะฮะต้องไปหาให้เจอว่าเธอจะอยู่ไหน ค่ะ
ว่าจะมีกระเป๋าใบอื่นถูกทิ้งเอาไว้หรือเปล่านะครับตำรวจไปได้กล้องวงจรปิด
นี่เป็นหลักฐานยืนยันตามคำบอกเล่าของพยานเลยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
กล้องวงจรปิดที่เห็นรถตู้เอาผาดสีดำคันนี้ ขับผ่านบริเวณสะพานลานดอกไม้
ซึ่งชาวบ้านที่เห็นรถคันนี้บอกว่ารถคันนี้ขับขึ้นไปบนสะพานนะฮะ
นี่ขับมาแล้วก็ขึ้นไปบนสะพาน พอขึ้นไปบนสะพานแล้วเนี่ยนะครับ
มีผู้ชายสามคนมาช่วยกันยกกระเป๋าลงมาจากรถแล้วโยนทิ้งน้ำ
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ เป็นรถหมายเลขทะเบียนห้ากไก่ต่อเต่า สองสองสองสองกรุงเทพมหานคร
มีภาพบนสะพานนะฮะเดี๋ยวดูภาพบนสะพานอีกมุมหนึ่งที่เห็นรถตู้เอาผาดสีดำคันนี้ขับขึ้นไป
แล้วมีคนลงมานะฮะ อันนี้เป็นทะเบียนที่เห็นชัด
มีภาพบนสะพานไหมสะพานลานดอกไม้ นะฮะ นี่นะฮะ
ที่รถตู้คันนี้ขับผ่านแถวนี้แล้วชาวบ้านเห็นนะครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าไม่ได้แค่เห็น
บางคนไม่เห็นเขาก็ได้ยินเสียงค่ะเหมือนโยนอะไรลงน้ำ
ก็มีข้อมูลนะครับว่าพบคนร้าย
เนี่ยอ่านี่นี่มาแล้วเห็นไหม

เป็นภาพที่ชาวบ้านได้ข้อมูลว่ามีคนร้ายเนี่ย
นอกจากขับรถไปที่ย่านสะพานลานดอกไม้แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ลงไปเนี่ยคือเขาไปเก็บก้อนหินฮะใช่คาดว่าเอาไปยัดใส่กระเป๋าเพิ่ม
จะได้หนักถ่วงน้ำ ใช่เพื่อถ่วงนะฮะ เห็นไหม นี่ ค่ะ
นี่ชาวบ้านเห็นนะครับแล้วตำรวจไปไล่กล้องวงจรปิดแล้วเจอนะครับ
ซึ่ง ผู้ที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือแยกบ่อน้ำผู้ร้อน
รถตู้เอาผาดสีดำคันนี้ขับมาจอดใกล้กับแยกบ่อน้ำผู้ร้อน
แล้วมีผู้ชายชาวจีนสองคนผิวขาว อายุน่าจะสักยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าปี
ลงมาจากรถ แล้วเก็บก้อนหิน คนที่เห็นบอกว่าก็แปลกใจอยู่ว่า
เอ๊ะทำไมรถราคาแพงอยู่อยู่จอดรถลงมาเก็บก้อนหิน อืม
ทีแรกคิดว่าเออสงสัยจะเก็บหินไป หนุนล้อหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่า
แต่รถคันนี้เก็บก้อนหินแล้วก็ไป จนมารู้ข่าวนี่แหละว่าพบ ค่ะ
ศพถูกยัดกระเป๋าทิ้งสะพานลานดอกไม้ก็เลยตกใจมาก
เพราะคิดว่าจะต้องใช่กลุ่มชาวจีนกับรถตู้คันนั้นที่เก็บก้นหินแน่
แล้วต้องเก็บก้อนหินไปเพื่อจะเอาไปถ่วงศพทิ้งลงนา
เขาลงมาปุ๊บเขาก็จะมาหยิบหินที่เขาทำซ่อมถนนเป็นยางมะตอยก้อน อ่า
เที่ยวแรกหยิบไปสองก้อน แล้วก็ พอหยิบสองก้อนปุ๊บ
เขาก็ไปส่งให้คนที่อยู่ข้างประตูแล้วเขาก็เดินกลับมาอีกเที่ยวนึง
หยิบเป็นหนึ่งก้อน อันนี้เขาเขาก็หยิบเสร็จเขาก็ขึ้นรถไป
คิดอยู่ว่าเขาขับรถดีหน้าตาดีแต่งตัวดี
เขาเอาก้อนหินไปทำไมสามก้อนคิดในใจว่าเออ
เขาคงเอาไปหนุนล้อหรือเปล่า อย่างนี้ไงก็คือไม่ได้คิดอะไรว่า
มันจะมีเรื่องอะไรอย่างงี้ จำหน้าได้ไหม อ่ารูปลักษณ์คือจะขาว
ขาวก็หุ่นดีแหละหุ่นดีแล้วหน้าตาดีเขาแต่งตัวก็ดี
พลตำรวจโทอภิชาติสุริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
วันนี้ไปประชุมคลี่คลายคดีนะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร
ตอนนี้นะฮะชุดสืบสวนบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้ว
เป็นชาวจีนนะฮะชาวจีนทั้งหมดสามคนด้วยกัน
แล้วคาดว่าจะต้องรู้จักกับผู้ตายนะครับก็คือนายหวางจานนะ
รวมทั้งผู้ที่ยังหายตัวไปอยู่นะครับคือนางซูบิงนะครับ
ตำรวจได้เรียกตัวคนขับรถตู้เอาผาดสีดำคันนั้นมาแล้วนะครับ
คนขับก็เป็นคนจีนนะฮะเรียกมาสอบปากคำ
เขาบอกว่าเขาขับรถตู้โตโยต้าเอาผาดสีดำคันนั้นจริง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดหรือที่ชาวบ้านเห็น
เขาถูกว่าจ้างมาเพื่อให้ไปส่งผู้โดยสารสามคน
ก็คือชายชาวจีนสามคนที่เป็นกลุ่มผู้ต้องหา
บอกว่าให้ไปส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งเขาไม่รู้ว่ากระเป๋าที่เอาขึ้นรถกันมาเนี่ย
มันมีอะไรบ้างมีอะไรอยู่ข้างในบ้างรู้แค่ว่าระหว่างทาง
เขาแวะจอดให้กลุ่มคนพวกนี้ทิ้งกระเป๋าตามทางอยู่สามครั้ง
แต่จำสถานที่ไม่ได้ แต่หลังจากที่นำกระเป๋ามาทิ้งในพื้นที่กำแพงเพชร
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ขับรถไปส่งชายชาวจีนทั้งสามคน
ด่านชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วเขาก็ขับรถกลับเข้ากรุงเทพ
นี่ฮะค่ะเพราะเขาบอกว่าระหว่างทำก็มืดด้วยอืมอ่า
แต่จุดนี้เขาก็พอจำได้สะพานลานดอกไม้เนี่ยเสร็จตรงจุดนี้กำแพงเพชรอำเภอเมือง
่งหน้าเข้าแม่สอดจังหวัดตากชาย๓คนนี้ก็ไปแล้ว
คือจอดแล้วทิ้งจอดแล้วทิ้งจอดแล้วทิ้งสามรอบสามครั้งฮะอืม
นี่ฮะก็ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่าตรง แม่น้ำปิงที่ลานอ่า
สะพานลานดอกไม้เนี่ยชาวบ้านเจอกระเป๋าแล้ว เมื่อประมวลคำให้การของคนขับรถ
ให้กับชาวจีนทั้งสามคนนั้นนะครับบวกกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกจากชุดสืบสวนของตำรวจคดีนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ชายชาวจีนสามคนไปเช่ารถตู้เอาผาดสีดำ
ซึ่งคนจีนเนี่ยเป็นคนขับนะขับมาจากกรุงเทพไปที่พัทยาก่อน
แล้วถึงจะไปที่ปลายทางที่จังหวัดตากที่พัทยาเนี่ยที่ไปเนี่ย
จากการให้ข้อมูลของคนที่ให้เช่ารถแล้วก็คนขับรถก็คือคนจีนคนเดียวกันนี่แหละ
เขาบอกว่าชายชาวจีนทั้งสามคนให้เขาไปแวะที่พัทยา
เพื่อไปรับกระเป๋าเดินทางสีดำสามใบก็ไปรับที่ที่พักแห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าในกระเป๋านั้นใส่อะไรไว้ หลังจากนั้นพอขนกระเป๋าขึ้นรถนะ
ก็ขับพาชายทั้งสามคนไปบอกว่าให้มุ่งหน้าไปทางจังหวัดตากนะครับ
ระหว่างทางจุดแรกเป็นจุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
เขาจำไม่ได้ว่าเป็นจุดไหนนะฮะชายชาวจีนทั้งสามคนบอกให้เขาหยุดรถ
แล้วก็ลงไปทิ้งกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็ให้เขาขับรถต่อ
เขาก็ขับรถไปตามทางแล้วชายชาวจีนก็ให้หยุดรถตรงสะพานลานดอกไม้
ในช่วงจังหวัดกำแพงเพชร แล้วทิ้งกระเป๋า ลงแม่น้ำปิง
แล้วก็ขับรถไปต่อ จากนั้นก็มาถึงจุดที่สาม
คาดว่าตอนนั้นจะเข้าสู่เขตจังหวัดตากแล้ว ชายชาวจีนทั้งสามคนให้จอดรถอีก
แล้วทิ้งกระเป๋าอีกหนึ่งใบอืมเป็นใบสุดท้ายใบที่สาม
สามจุดสามใบสามจังหวัดอายุทยากำแพงเพชรจังหวัดตาก
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าที่มันจำได้จริงจริงก็คือสะพานลานดอกไม้อะ
ค่ะอีกสองจุดมันไม่รู้ตรงจุดไหนนะครับอ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าสามกระเป๋าเนี่ยสามใบเนี่ย
มันจะมีศพอยู่ข้างในเหมือนกันทั้งสามใบหรือเปล่า อืม
แต่ใบหนึ่งเนี่ยตรงสะพานลานดอกไม้เนี่ยมันมีแน่แน่ค่ะ
นั้นมันเห็นเห็นอยู่แล้วคือนายหวางจานนะครับ ที่พัทยาตำรวจกองปราบรามก็ลงพื้นที่นะครับ
ตรวจค้นบ้านพักของชายชาวจีนสามคนที่ไปเช่าแล้วก็เก็บกระเป๋า
แล้วก็เช่ารถตู้มารับกระเป๋าไปเนี่ยนะฮะ
แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ออกมาตรงการสืบสวนตรงนี้นะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธร
พฤกษาบอกว่าจากการตรวจสอบในห้องพบคราบเลือดบริเวณที่นอน
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าในห้องเช่าที่พัทยาเนี่ยคราบเลือดนั้นจะเป็นของนายหวางจานที่ถูกฆ่ายัดกระเป๋าหรือไม่
เนื่องจากผลการชนะสูตรพบว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต มาจากการจมน้ำนะฮะ
นายหวังจานที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางใบนั้นที่สะพานลานดอกไม้แม่น้ำปิงกำแพงเพชรเนี่ย
เสียชีวิตจากการจมน้ำเพราะพบน้ำในปอดโอ้โห
นั่นหมายความว่าตอนที่นายหวางจานถูกยัดใส่กระเป๋า เขายังไม่ตาย
อืมตำรวจบอกว่าถูกยัดใส่กระเป๋าแบบทั้งเป็น ถูกต้อง แล้วโยนลงน้ำ โอ้
ก็จากการตรวจสภาพศพเนี่ยนะฮะก็ สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ
ก็คือตอนที่บรรจุศพเข้ามาเนี่ยก็คาดว่ายังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ
จากการพิสูจน์ผ่าพิสูจน์ศพ คือผู้ตายเนี่ยมีผลการชันสูตรมีบาดแผลตรงไหน
ก็เบื้องต้นจากการตรวจสอบ
นะครับจากครั้งแรกเนี่ย
ตอนนี้ยังครับก็คาดว่าสันนิษฐานว่า
นะครับกระเป๋าอีกใบน่าจะนะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับ

ว่าคดีนี้ผู้ตายก็คือนายหวางจานคงจะมาตกลงอะไรบางอย่าง
กับชายชาวจีนทั้งสามคนที่เช่ารถตู้ที่บ้านเช่าที่พัทยา
แล้วก็คงจะตกลงกันไม่ได้ นายหวังจานก็เลยถูกมัดมือมัดเท้านะฮะ
แล้วก็ นั่งตกลงอะไรกันอีกนั่นแหละนะครับอยู่ในบ้านหลังนั้น
เมื่อยังตกลงกันไม่ได้อีก ชาวจีนทั้งสามคนก็เลยตัดสินใจ
นำนายหวังจานเนี่ยยัดใส่กระเป๋าเดินทางนี่เป็นคนจีนด้วยกันหมดนะฮะ
ใส่แบบทั้งเป็นนะครับเพราะว่าผลการชนะสูตรคือ
จมน้ำเสียชีวิตพบน้ำในปอด พอยัดเข้าใส่กระเป๋าแบบทั้งเป็นแล้ว
ก็เอากระเป๋าเดินทางที่ยัดใส่เนี่ยนะฮะ เรียกรถตู้มารับแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำ ค่ะ
ทีละจุดทีละจุด ศพนายหวังจานในกระเป๋าใบนี้คือที่กำแพงเพชร
แม่น้ำปิงสะพานลานดอกไม้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะแสดงว่าตั้งแต่พัทยา
มาถึงกำแพงเพชร เขาก็ยังไม่ตาย อืมโหดเยี่ยมนะคะ
เพราะเขาตายจากการมีน้ำในปอดใช่ไหมแล้วจมน้ำนี่ฮะ
ส่วนสาเหตุที่ผู้ตายไม่ได้ถูกทำร้ายก่อน
จนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วยัดใส่ ในกระเป๋าเนี่ย อันนี้ไม่รู้มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ตำรวจยืนยันว่าไม่มีบาดแผลไม่มีรอยช้ำในศพของผู้ตายเลยนะฮะ
ตำรวจได้เตรียมขอหมายจับชายชาวจีนทั้งสามคนแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ทั้งสามคนนี้คาดว่าอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี เชื่อว่ายังมีสองคนที่กบดานอยู่ในไทย
อีกคนนึงมีรายงานว่าหนีออกทางช่องทางธรรมชาติผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปแล้ว
ก็นอกจากสอบปากคำคนขับรถตู้อาจจะต้องไปขอดูเอ๊ะ
อะไรแบบเนี้ยครับแล้วเชื่อว่าตำรวจก็อาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอ่า